คุณผู้ชมคะยังมีอีกหนึ่งเหตุการณ์โหดเยี่ยมไม่แพ้กันเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดลบบุรีค่ะ
เป็นเรื่องราวของคนเคยรักครับอดีตสามีไปหาอดีตภรรยา
ซึ่งเป็นพนักงานร้านเสริมสวยแต่ไปเนี่ยยังไม่ทันได้คุยกันเลยนะคะ
เอาปืนปลอมไปด้วยไปถึงไปตบหน้าภรรยาด้วยปืนปลอม
แล้วใช้มีดนะคะกระหน่ำแทงภรรยายี่สิบเจ็ดแผล
เสียชีวิตคาร้านเลยแล้วที่น่ากลัวคือกล้องวงจรปิด
จับภาพพฤติการได้ทั้งหมดเลยค่ะ
ที่เธอเข้ามาที่ร้านมาทำความสะอาดก่อนที่จะเปิดร้านนะคะอดีตสามีของเธอคือนาย
นรัตน์นรินสุดหรือในอ้นอายุสามสิบเอ็ดปี เดินมาจากทางหลังร้านเนี่ยค่ะเดินเข้ามาแล้วก็เป็นเนี่ยจังหวะเนี้ยที่เอาปืนปลอมตบคือจังหวะเดินเข้ามาเนี่ยฝ่ายหญิงถามฝ่ายชายนะคะว่าแบบ ครับ
คือกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งที่ให้เห็นพฤติการโหดเยี่ยมของนายธนรัฐนะคะ เอามีดปลายแหลมค่ะยาวหนึ่งฟุตกระหน่ำแทงอย่างบ้า ครับ

ในขณะที่นายธนรัฐก็บ่นพรุ่มพำอะไรไม่รู้ไปด้วย
จังหวะที่จ้วงแทงอดีตภรรยาตัวเองแบบไม่ยั้งแบบนี้

เธอไม่สามารถเธอกรีดร้องแต่ไม่มีใครช่วยเธอได้เลย

หลังจากก่อเหตุเสร็จผู้ชายคนนี้เดินออกไปเลย
ตำรวจภูทรเมืองลบบุรีพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัย

ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ
ลักษณะก็คือเป็นอาคารพาณิชย์สองชั้น

ถูกแทงตามตัวยี่สิบเจ็ดแผล
ซุกตัวอยู่ใต้โต๊ะ

หวะนั้นคือเธอยังไม่เสียชีวิต

ข้างศพมีมีดปลายแหลมเปื้อนเลือดหนึ่งฟุตตกอยู่หนึ่งเล่ม
ที่พื้นมีรอยเท้าเปื้อนเลือดเดินออกจากร้านไป
ที่โต๊ะทำงานมีปืนเก้ามอมอวางอยู่หนึ่งกระบอก

แล้วก็โอ้โหสิ่งของเนี่ยกระจัดกระจายเกลื่อนพื้นที่เกิดเหตุไปหมดเลย

อาศัยจังหวะที่ผู้ตายมาเปิดร้านคนเดียว

ขู่ผู้ตายตบเข้าไปที่หน้าจนปืนแตก

หลังจากนั้นก็เอามีดกระหน่ำแทงผู้ตายเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้
สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ร้านที่เกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ อยู่ติดถนนใหญ่ในพื้นที่ตัวเมืองลบบุรีนะฮะ
เป็นร้านเสริมสวยนะครับ ถนนนเรศวร ตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองลพบุรีนะครับ
บริเวณโดยรอบร้าน วันนี้บรรดาร้านค้าต่างๆนี่ฮะ เขาก็พูดถึงเรื่องนี้กันนะครับ
บอกโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคนก่อเหตุเนี่ย จะโหดเยี่ยมขนาดนี้ ใช่ค่ะ
บุกเข้ามาทำร้ายเขาจนเสียชีวิตขนาดนี้ คุณนฤทธิ์สอบถามพนักงานในร้านนะครับ
หลังจากเกิดเหตุวันนี้ร้านปิดนะครับเพราะว่าต้องทำความสะอาดกันแล้วครับ
เรื่องของคราบเลือดอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะ ทุกคนก็ยังคงหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และที่กลัวที่สุดก็คือตอนนี้ ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้
จะย้อนกลับมาทำร้ายใครอีกหรือไม่ มีคนที่อยู่ติดกับร้านเสริมสวยแห่งนี้นะครับ
บอกว่าเวลาประมาณเกือบเก้าโมงเช้า ตอนที่ทุกคนนั่งอยู่หน้าร้านเห็นผู้ก่อเหตุ
จอดจักรยานยนต์อยู่ด้านหน้าร้านใส่เสื้อสีน้ำเงินใส่หมวกกันน็อกสีขาว
ถือกระเป๋าสะพาย แล้วก็มีท่าทีแบบเร่งรีบ เดินเข้าไปในร้าน
หลังจากนั้นผ่านไปไม่เกินสิบนาทีเห็นคนก่อเหตุเดินออกมา
ตอนนั้นไม่มีใครรู้ว่าคนก่อเหตุเนี่ยคือในอ้น เนื่องจากประตูร้านเสริมสวยมีกระจกกั้น
แล้วที่ร้านเนี่ยกำลังต่อเติมหน้าร้านจึงไม่มีใครได้ยินเสียง
ตอนที่ผู้ตายตะโกนขอความช่วยเหลือนะฮะคือ
พอพี่เขามาสักแป๊บนึงก็เห็นมีผู้ชายขี่รถมอไซค์มาจอดตรงนี้ค่ะ
ตรงถังขยะแล้วก็เดินเข้าไปรีบร้อนแบบเดินเข้าไปแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไร
ค่ะใส่หมวกกันน็อกใส่แมสแล้วก็มีกระเป๋าพายข้าง
เสื้อสีน้ำเงินกางเกงสีดำผิวค้ำหน่อย
ตกใจค่ะแล้วก็ไม่ได้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยด้วยซ้ำ
รู้ตอนที่แบบมีรถมาแล้วแล้วก็ตำรวจมาอย่างนี้ค่ะถึงจะรู้
มีชาวบ้านที่เปิดร้านขูดมะพร้าวส่งน้ำกะทิอยู่ฝั่งตรงข้ามร้านที่เกิดเหตุนะครับ
บอกว่าก่อนหน้านี้ก็มักจะเห็นคนก่อเหตุเนี่ยมาหาผู้ตายที่ร้านนี้บ่อย
บางครั้งทั้งคู่ก็เดินข้ามถนนกันคือแบบเดินข้ามถนนแล้วทะเลาะกันยังมีเลย นะฮะ ค่ะ
เคยเห็นฝ่ายหญิงเดินออกมาโทรศัพท์หน้าร้าน แล้วคล้ายกับทะเลาะกับแฟนก็มี
ไม่คิดว่าสุดท้ายมันจะมีเหตุรุนแรงโหดเยี่ยมขนาดนี้ได้
เมื่อก่อนเขาทะเลาะกันบ่อยครับผมผู้หญิงผู้หญิงกับผู้ชายบางทีผู้หญิงก็ออกมาโทรศัพท์ในซอยมั่งอะไรมั่ง
บางทีก็มาทะเลาะกับผู้ชายคนนี้อยู่หน้าร้านเห็นบ่อย
ข้างร้านส่วนมากของผู้หญิงจะออกมาอยู่หน้าร้าน ข้างร้านแล้วทีนี้ว่าบางทีก็มา
แฟนเขาก็จะมาเลาะแถวหน้าเซเว่นมั่งโอเคจะมาจอดรถแถวหน้าเซเว่น
จอดมองมาบางทีก็มีการทะเลาะกันอะไรกันอย่างเงี้ยบางทีก็เข้าไปทะเลาะข้างในหรือไงเนี่ย
เสียงทะเลาะในข้างในร้านอะดังช่วงเกิดเหตุไม่เห็นเลยช่วงนั้นไม่เห็นเลย
จะมารู้อีกทีก็รถไฟจึงวิ่งมาแล้วก็ถึงคิดว่ามารับคนป่วยฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันไม่น่าถึงขั้นต้องฆ่ากันคนเรามันคุยกันรู้เรื่องพี่ คุยกันรู้เรื่อง
ถ้าทำอย่างนี้มันอมหิตเกิน
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจเรียกพยานที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลนะครับ
เพื่อหารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ในการเร่งติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหานะครับ
เพราะว่าตอนนี้ยังหลบหนีอยู่คุณนฤทธิ์ได้คุยกับคุณก้อยนะฮะ
คุณก้อยนี่เป็นเพื่อนสนิทของผู้ตายนะครับที่เป็นพนักงานเสริมสวยในร้านเดียวกัน
บอกกับเราว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายออกจากหอพัก
เพื่อมาเปิดร้านเสริมสวยตอนเก้าโมงเช้านี่เป็นกิจวัตรประจำวันของเพื่อน
ส่วนตัวคุณก้อยกับเพื่อนพนักงานคนอื่นเดี๋ยวจะตามมาทีหลัง
ไม่คิดว่าอดีตแฟนนุ่มของผู้ตายที่เคยรักกันมาก
จะบุกมาฆ่ากันได้ขนาดนี้ถึงขั้นใช้มีดแทงเกือบสามสิบแผล
เป็นพฤติกรรมที่โหดเยี่ยมมากเธอบอกว่าก่อนหน้านี้ฝ่ายชาย
คบกับเพื่อนของเธอแล้วก็ทะเลาะมีปากเสียงกันมาตลอด
เพราะฝ่ายชายชอบใช้ความรุนแรงตบตีเพื่อนเธอจนเพื่อนเธอเนี่ยทนไม่ไหว
ขอยา ยามาได้ห้าหกเดือนแล้ว นะฮะ แต่ฝ่ายชายไม่ยอมเลิกลานะฮะ ค่ะ
ตามมาทำร้ายอยู่ตลอดไม่นานมานี้เพื่อนของเธอเนี่ยถึงขั้นต้องไปแจ้งความ
แต่ฝ่ายชายก็ไม่ยอมหยุดนะครับในอ้นหรือว่านายธนรัฐเนี่ยไม่ยอมหยุด
เธอบอกเธอตกใจมากที่เพื่อนของเธอต้องมาถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้
อยากให้ตำรวจเร่งติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วที่สุด
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคิดไหมว่ามันจะเกิด
เหตุการณ์แทงกันถึงขนาดนี้ ไม่คิด ไม่
ใครคิดเพราะอีกอย่างหนึ่งเขาจะรู้หมดเลยกล้องมีรอบร้านก็อยากให้จับให้ได้นะ

แค่ คือ น้องเขาก็เป็นคนดีไงและอีกอย่างหนึ่งตอนที่อยู่ด้วยกันเขาก็ทำคือเขาหาตังค์หาเลี้ยงผัวเนาะแต่เขาก็เลิกกันเพราะว่าตบตีกันบ่อยคือทำร้ายร่างกายเขาเขาก็เลิกกัน ใช่ แต่ทางผู้ชายเขาไม่ยอมแต่ว่าตามเรามีอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ หมายถึงผู้หญิงทนไม่ไหวแล้ว
ส่วนความคืบหน้าของคดีนะคะพันธุ์ตำรวจเอกสมชายชูแก้ว
ผู้กำกับสพเมืองลบบุรีบอกว่าตอนนี้เนี่ย
ตำรวจได้ภาพกล้องวงจรปิดทั้งหมดแล้ว
รู้ด้วยว่าคนก่อเหตุก็คือในอ้นที่เป็นอดีตสามีนี่แหละ
คาดว่าประเด็นก็คงจะเป็นเรื่องความหึงหวงนี่แหละค่ะ
ตอนนี้สั่งชุดสืบสวนสพเมืองลบบุรีแล้วก็ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรี
ไล่ติดตามจับตัวคนก่อเหตุแล้วนะคะ
ก็จะต้องเร่งจับให้ได้โดยเร็วเพราะพฤติการโหดเหี้ยมมาก
ใช้ปืนปลอมตบแฟนสาวจนล้มแล้วก็เอามีดจ้วงแทงแบบไม่ยั้ง
ใครที่พบเห็นบุคคลตามภาพนี้แจ้งตำรวจได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
ขึ้นหน้าของนายอ้นคนร้ายหน่อยนะคะ
นี่ค่ะนายธนรัฐนรินสุดหรือในอ้นอายุสามสิบเอ็ดปี
ถ้าใครเจอแจ้งเบาะแสให้ตำรวจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
เบื้องต้นโดนไปสองข้อหานักคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และข้อหาพกพาอาวุธปืนนะคะ
ทีนี้ค่ะอย่างที่หลายคนบอกให้ข้อมูลมา
ว่าจริงแล้วเนี่ยนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่นายอ้นบุกมาที่ร้าน
แล้วก็กระทำอะไรที่รุนแรงแบบนี้
ก่อนหน้านี้เคยมาหาผู้ตายแล้วนะคะรอบหนึ่ง
มาแบบไม่ได้มาดีดีค่ะมาถึงก็คือเตะประตูร้านเสียงดังลั่น
แล้วก็ปรีเข้ามาด่าทอผู้ตายด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ผู้ตายต้องตะโกนไล่บอกว่าอย่ามายุ่งกับชีวิตเธอ
แล้วมีการขู่ฆ่าผู้ตายด้วยคุณผู้ชมลองดูคลิปนี้ค่ะ
มึงอย่ามายุ่งกับกู ถ้าทำมึงตายไหม
เกย์ใช่ไหม ลูกน้อยหนึ่งใช่ไหม ลูกน้อยหนึ่งใช่ไหม อะไร แล้วมันไม่เกี่ยวอะไรอะคะ มึงมายุ่งอะไรกับกู มึงมายุ่งอะไรกับกู แล้วก็พ่อกู

นี่คือเหตุการณ์ก่อนที่ในอ้นจะเข้ามาเกาะเหตุจ้วงแทง
เสียชีวิต คือเราก็พยายามที่จะ บอกกันตลอดเวลามีข่าวลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น
ค่ะ คือความรักเนี่ยมันก็เข้าใจกันล่ะนะแต่เวลาที่ไม่รักกันแล้ว
แล้วต้องแยกกันไปจริงเนี่ย จะแยกกันด้วยฝ่ายใดฝ่าย
ว่าทั้งสองฝ่ายก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องทำใจให้ได้นะฮะ
คือมาตามทำร้ายกันแบบนี้เนี่ยไม่ได้นะครับ
เพราะสุดท้ายแล้วผลลงเอยออกมามันก็ไม่ได้มีผลดีกับใครนะ
กับใครเลยจริงจริงค่ะ คือฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาไม่เจ็บ
เขาก็เสียชีวิตค่ะหลายคดีอืม
อีกฝั่งหนึ่งก็กลายเป็นผู้ต้องหา ก็ติดคุกอยู่ดี
ไม่ติดคุกก็เหมือนเนี้ยคุณก็ต้องหนีหนีหัวซุกหัวสุนอืม
มันก็ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอยู่ดีใช่ไหมฮะท่านผู้ชม